มาดูเรื่องราวดีที่เกิดขึ้น
หลังจากเกิดเหตุการณ์แห่งความเศร้าสลด

เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปจัดการคนร้าย
พอเสร็จภารกิจวางเงินทิ้งไว้ให้หลายส่วน
เพราะว่าตอนนั้นโอ้โหทั้งเหนื่อยทั้งหิวใช่ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
หิวข้าวหิวน้ำนะครับต้องใช้สมาธิเคร่งเครียดในการจัดการกับคนร้าย
มีอาหารมีน้ำท่านหยิบไปทานไปดื่มไปกิน

แล้วมีทหาร มีเจ้าหน้าที่นายหนึ่งนะฮะ เจ้าหน้าที่นายหนึ่งนะครับ
เป็นชุดจะตำรวจหรือว่าจะทหารก็แล้วแต่เนี่ย

ได้โพสต์ภาพชมพู่
ต่อจากเม้นต์เกี่ยวกับเรื่องของ
ค่าน้ำที่วางไว้ให้ห้าร้อยบาทนะครับค่ะอ่าแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่นายหนึ่งก็โพสต์ภาพชมพู่
บอกว่าผมก็หยิบชมพู่ไปกินครับในตอนนั้นเพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง
วันนั้นไม่มีข้าวไม่มีน้ำเราก็พึ่งพาอาศัยร้านของพี่ป้านี่แหละ
คิดค่าเสียหายรอเลยครับค่ะเจ้าของร้านชมพู่เขาเห็นโพสต์นี้เห็นภาพนี้
คุณเขมสอนเขาก็โพสต์ตอบกลับไปแล้วนะบอกว่าโอ้โหต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่มาก
ที่ช่วยพวกเราเนี่ยช่วยคนที่ติดอยู่อย่างปลอดภัยคือยินดีคือไม่คิดหรอก
ไม่คิดอะไรหรอกค่าชมพ่งชมพู่อะไรเนี่ยแต่เจ้าหน้าที่นายนี้เขาบอกเขาต้องไปหาให้ได้ นะฮะ
แล้วเย็นเมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชมครับ เจ้าหน้าที่นายนี้ได้โพสต์ภาพใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
พร้อมกับข้อความบอกว่าวันนี้ได้เดินทางไปมอบตัวกับครอบครัวแม่ค้าเรียบร้อยแล้ว
เอาชมพู่มากินฟรี หลังจากเอาชมพู่ไปนะฮะ
แถมยังให้ฝรั่งสองถุงใหญ่ไปฝากพี่ที่กองร้อยทานกันด้วยนี่ฮะ
เพราะฉะนั้นก็ฝากมาอุดหนุนร้านป้าด้วยนะครับคือเจตนาผมก็แค่ต้องการรับผิดชอบ
และขอบคุณร้านชมพู่เท่านั้นไม่มีเจตนาไม่ดีอย่างอื่นเลย
ผมเป็นทีมกินชมพู่ คือคนเขียนป้ายตั้งต้นอะที่เขาโพสต์เรื่องค่าน้ำห้าร้อยบาท
วางไว้ให้นะครับเนี่ยอันนี้เขาเป็นอีกทีมหนึ่ง ผมในทีมชมพู่ ค่ะ
ก็แบ่งทีมกันทีมบะจ่าง มีมีทีมบะจ่างด้วยใช่มีหลายทีม
คือนางสาววัชรพรปิ่นเจริญทรัพย์นะครับซึ่งคุณพี่บอกว่า
วันนั้นก็ไปกับแม่ไปออกบูธขายชมพู่พันเพชรไต้หวันกับพันเพชรบ้านเกาะ
อยู่ที่ห้าง Terminal Twenty One นี่แหละแต่ว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวของคุณวัชรพรเนี่ยเขาไม่อยู่ ก็คุณแม่อยู่ในห้าง
พอเกิดเหตุแม่ติดในห้างแม่ก็ไปซ่อนตัวอยู่แล้วสุดท้ายแม่ได้รับการช่วยเหลือออกมาอย่างปลอดภัย
คุณกิติศักดิ์ไปดูชมพู่ลูกเบลอเลย
แต่คุณกิติศักดิ์ต้องจ่ายตังค์นะคะ กินฟรีไม่ได้นะ ใช่ ไม่มีเหตุผลอะไรทั้งสิ้นนะติ ทีเนี้ย
ตอนที่คุณแม่ไปซ่อนตัวก็แน่นอนว่าข้าวของ
ผลมงผลไม้ชมพู่ที่เอามาขายก็ต้องวางทิ้งไว้หมด
แล้วก็ไปเห็นการแชร์ภาพเนี่ยแหละ
ก็เริ่มต้นจากภาพของเงินค่าน้ำอ่า
แล้วก็บ้าจ่างที่เจ้าหน้าที่เขาทิ้งไว้ให้แม่ค้าที่เป็นเจ้าของ
แล้วก็มีโพสต์ของตำรวจอ่า
เป็นตำรวจนะฮะที่ไปช่วยเหลือตัวประกันเนี่ย
เขาถ่ายรูปที่นั่งอยู่พร้อมกับลูกชมพู่
แล้วก็ขอบคุณแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะตามหานะ

เธอก็เข้าไปตอบบอกว่าโอ้ไม่คิดเงินขอบคุณด้วยนะที่มาช่วยเหลือเนี่ย
เพราะว่าเธอเห็นชมพู่แล้วใช่แน่
มีแค่ร้านของเธอกับแม่เท่านั้นที่ขายชมพู่นะ
แล้วก็บอกว่าที่เขามาถามว่าแล้วพี่ขายที่ไหน
เนี่ยก็ทักมาเจ้าหน้าที่ก็ทักมา

ถ้าจะมาเพื่อมาจ่ายเงินค่าชมพู่เนี่ยไม่ขอรับนะ
ชมพู่ที่เอาไปทานเนี่ย

ชมพู่ที่เอาไปกินกันเนี่ยมันน้อยไปด้วยซ้ำ
หากเทียบกับการปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชน

คือถ้าอยากจะมาหากันอะไรกันเนี่ยอันนี้มาได้
แต่ถ้าจะมาจ่ายเงินค่าชมพู่ในวันนั้นเนี่ยไม่รับ
อยู่ฮะกำลังขายชมพู่อยู่เมื่อวาน
เจ้าหน้าที่มาหาเลยมาเลย
ถามว่าใช่ร้านชมพู่ไหมครับที่อยู่ในห้าง
พอบอกใช่แล้วก็มองหน้าไปโอ้โหนี่ฮะ

นี่ก็ตื้นตันแล้วก็ดีใจกันไปนะ
ก็เนี่ยฮะวันนั้นที่เจ้าหน้าที่เขาทานไปเนี่ย
พวงประมาณ๑กิโลกรัม

เขามาแสดงความเห็นว่าต้องขอบคุณพวกป้าป้าพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ถ่ายรูปชมพู่แล้วก็เอกแล้วเอ๊ะชมพู่
แล้วก็เลยเข้าไปเข้ากดเข้าไปดูในรูปนี่มันชมพู่ที่เราขายเพราะว่าขายในห้างอะนานแล้วเข้างานทุกงานที่มีในห้าง
พอเข้าไปดูก็เลย มั่นใจว่าต้องเป็นของเราก็เลยไปคอมเมนต์ว่า ไม่คิดค่าใดทั้งสิ้นแล้วก็ ขอบคุณตอบแทนที่ช่วยแม่กับพี่ออกมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ไม่คิดไม่คิดค่าอะไรเลย ต้องขอบคุณพี่ๆเขาด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่เขาตอบกลับมาว่าไงครับผม
พี่เขาก็ทักแชทมาทักทักมาทางอินบล็อกทักมาว่า เอออยากทราบว่าขายอยู่ตรงไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยบอกว่าค่าขายประจำอยู่ตลาดเซฟวัน แต่ถ้าเกิดจะมาจ่ายเงินไม่รับ ขอไม่รับ
เพราะว่าแค่นั้นยังน้อยไปยังไม่สะสมกับพวกที่พี่เขาเสียสละช่วยชีวิตค่ะ หรือเลยบอกว่าไม่รับ
แต่ถ้าเกิดอยากมาอุดหนุนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยได้พี่เขาก็ไปขอบคุณขอบคุณไม่จ่าย
ถึงจ่ายก็ไม่รับก็เลยเอาชมพู่เอาฝรั่งที่ทำไว้แล้วเอาไปให้พี่เขาอีกสองถุง
พี่เขาบอกว่าขอบคุณน้ำใจพวกเราเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยแบบหนูนี่แบบอมยิ้มได้ทั้งวันเลยกับภาพอันนั้น
เขาบอกว่าอยากอยากจ่ายเพราะว่าเราหยิบมากินโดยไม่ได้ขออนุญาตอะไรอย่างนี้ค่ะ หนูเลยบอกว่าหยิบกินได้เลยเพราะตอนนั้นก็ไม่ได้คิดห่วงของอยู่แล้วค่ะ
คือคิดชีวิตไว้ก่อนไม่ได้คิดว่าจะต้องมาห่วงของอะไรอย่างนี้